ต่อเลยดีกว่านะครับกับมวยคู่ที่สองกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
Welcome back to ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์.
เราไปทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันครับ
คนนี้มาจากจังหวัดบุรีลำอำเภอบ้านกรวด
ชกมาแล้ว สี่สิบหก ไฟต์ชนะ สามสิบห้า ไฟต์
เสมอหนึ่งไฟล์และแพ้สิบไฟล์ครับ
นำตัว
And his professional record สามสิบห้า
พัดท่าไปและสวัสดีคุณครับ
Welcome รุ่งวิทยา สิงห์นวอาวุธ
นักชกมัน๖๘ไฟล์ชนะ๔๖ไฟล์และแพ้๒๒ไฟล์ครับ
และนักชกในมุมแดงมาจากอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตร
คนนี้นะครับชกมาแล้ว หกสิบแปด ไฟต์ชนะ สี่สิบหก ไฟต์และแพ้ ยี่สิบสอง ไฟต์ครับ And

แต่ตอนนี้ผมมีแขกรับเชิญที่ต้องบอกว่าท่านได้เดินทางมาที่ มนตรีสตูดิโอแห่งนี้นะครับ
แล้วก็ผมเลยถือโอกาสเชิญมานั่งสัมภาษณ์ตรงนี้ครับท่านประธานที่ปรึกษาบริษัทแม็ก
มวยไทยจำกัด ท่านนวัดต่อเจริญสุขสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนหมัดมวยที่อยู่ทางบ้าน แล้วก็ในสนาม นะครับ ครับผม
โอกาสดีนี้ ผมอยากถามว่าเอ่อแผนงานของแม็กมวยไทยในอนาคต ปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เอ่อ อ๋อ
แต่พี่น้องคนไทยจะได้ดูหรือเปล่านั้นน่ะก็ต้องอยู่ที่ช่องทีวี
เพราะว่าเราจะถ่ายทอดสดเนี่ยไปทั่วโลก
ว่าจะดูในในใน มือถือ ได้ อ่า ใน มือถือ ได้นะครับ แต่อาจจะต้อง เสียตังค์หน่อยหนึ่ง
อ่า ครับผมอ่าต้องเสียตังค์หน่อยหนึ่งแน่นอน นะครับ
ก็ถ้าเซียนเซียนมวยที่อยู่ตามบ้านก็ถ้าเปิดดูก็ดูที่บ้านได้ครับ
ห้าสิบคนร้อยคนก็ สามารถดูได้ สามารถมีมวยให้ดูทุกวันได้ ครับผม อ๋ อ
ครับผม นะครับอันนี้เรียนให้ทราบเอ่อผมทราบมาว่า
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์เนี่ยก็อาจจะเป็นแมตช์แมตช์สุดท้าย นะในของปีนี้ ครับผม อืม
นะครับนะจริงๆแล้วเราก็ทำงานร่วมกันมาด้วยดีนะครับครับผม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ แต่ว่า เรียนท่านผู้ชมทางบ้านว่า อืม
มวยไทยไฟเตอร์ชกสองพักสองเนี่ยยังอยู่นะ ไม่ได้หายไปไหน
หายไปไหนนะครับท่านติดตามข่าวสารเอาว่าจะไปอยู่ที่ไหนอย่าง ไร อ่า
จะไปอยู่ที่ไหนยังไงและอนาคตจะทำงานร่วมกับไทยรัฐได้อีกไหมนะครับ
ยังไง ใช่ครับ ครับผมไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาเรารักกันดีอยู่นะ
เพียงแต่ว่า สถานที่อะไรต่างๆมันไม่แมท กันนะครับครับ
แล้วเราต้องถ่ายทอดสดไปต่างประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของของเอ่อืม
รายการไทยรัฐรายการมวยไทยไฟเตอร์เนี่ยภาพมันต้องไปโชว์ต่างประเทศ
นะมันก็เกี่ยวกับเรื่องสถานที่เกี่ยวกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ซึ่งเป็นองค์ประกอบนะครับเพราะฉะนั้น เราจะทำมวยเอ่ อ่า
ทางบริษัทแม็กเนี่ยพยายามทำมวยให้ไปสู่ระดับโลก เดินทาง ทีมงานอาจจะไม่สะดวกในการเดินทาง
ครับเพราะว่าใช้เวลาเดินทาง สองสาม ชั่วโมงเพื่อไป ถ่ายทอดสดอีกราย อืม
ครับผม นะครับแต่ไม่เป็นไรนะฝากแฟนหมัดมวยนะท่านติดตามได้นะครับ
อ่ามวยไทยไฟเตอร์เนี่ยไม่ไปไหนแน่นอนยังดูอ่า
จันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
แล้วอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นสองรอบ ครับ
นะครับอนาคตเร็วๆนี้อันใกล้ๆนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ถ้าท่านสนใจอยากดูนะท่านกดเข้าไปแอปได้เลย

ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะฮะทั่วโลก

ท่านโหลดเข้าไปดูได้ ในมือถือครับ

นะ ครับดูได้ ทั่วโลกฮะ อันนี้ เราจะเป็นรายแรกของของประเทศไทยแล้ว สะดวกขึ้น สะดวกขึ้น
ของโลกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่ามีทุกวันมีถ่ายทอดสด ทุกวัน ของโลก ของโลกของโลกใช่ครับ
นะครับท่านจะอยู่อเมริกาท่านก็ดูได้ ท่านจะอยู่ออสเตรเลียท่านก็ดูได้นะ

ถือว่าถือว่านี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับ
ที่ได้เผยแพร่ศิลปะมวยไทยไปสู่ระดับโลก
ครับผมก็ติด นะครับ ก็ท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านก็ติดตามดูนะฮะ
ติดตามชมกันนะพยายามเข้าไปที่
มีความมันทุกวันสนุกทุกวัน
ที่สำคัญมวยไทยไฟเตอร์ไม่ได้หายไปไหนด้วย

ครับผมเป็นข่าวดีนะครับที่แฟนๆมวยที่ติดตามผลงานของเรา
ครับ ติดตามกันต่อไปนะครับขอบพระคุณครับก็ติดตามกันได้ โดย
โดยเฉพาะที่มือถือนะครับ นะครับ ก็ติดตามกันได้ที่มือถือ ครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นข่าวดีแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับ
ที่สามารถทำให้มวยไทยนั้นเป็นกีฬาระดับโลกได้
แล้วก็ทั่วโลกนั้นดูง่ายดูเป็นนะครับ
ครับก็ฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับผม ติดตามกันต่อไปครับ สวัสดีนะครับ
เอาละครับเรามาว่ากันต่อในคู่มวยคู่ที่สองครับ

ฝ่ายน้ำเงินนั้นรุ่งวิทยาสิงห์นวอาวุธนะครับ
ในพิกัด ห้าสิบ กิโลกรัม
ต้องบอกว่านี่คือคู่มวยที่แฟนมวยนั้นรอคอยแล้วครับ
โบวี่นั้น เป็นมวยที่รูปร่างสวยงามครับ
สูงยาวฝีมือดีด้วยครับ
ชกในเวทพิกัดแบบนี้นี่ไม่เคยเสียเปรียบใครครับ
แต่ช่วงลำตัวเนี่ยอาจจะดูบางกว่าครับ

รุ่งวิทยาในปัจจุบันวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากบ้านกรวดบุรีรัมย์ครับ
ล่าสุดในเสมอกับโยเนดะนักชกจากญี่ปุ่น

ผลงานล่าสุดที่นี่หมัดมาดีครับ

เอาชนะน็อกเพชรศึกสอนนินไทยมาในไฟล์ล่าสุดครับที่เวทีมนตรีสตูดิโอของเรา
เสือกับเสืออีสานเลยครับโอ้และโบวี่ที่สำคัญนั้นเป็นมวยที่ ใช้ศอกได้ดีครับ
ครั้งล่าสุดนี่ถ้าจำไม่ผิด สามารถฟันคู่ต่อสู้เอาชนะน็อกได้ครับ
สูงยาวครับแต่ลำตัวบางกับรุ่งวิทยาที่เตี้ยกว่าแต่หนาครับ วงในขวางหน้า
ฟันพยายามจะฟันด้วยศอกซ้ายครับเปิดเกมมาเล่นงานเข้าใส่กันเลยครับทั้งคู่
ยามจะเบียดเข้าหาแล้วครับโบวี่อาศัยความสูงความยาวมีถีบขวาไว้
จับจังหวะได้ดีครับนักมวยคนนี้
นี่ครับเตะซ้าย โดยเฉพาะศอกซ้ายนะครับจับตาดูดีๆครับ
โอ้ยมาแล้วครับแม่ผมพูดไม่ทันขาดคำเลยครับศอกซ้ายของโบวี่
เตะซ้ายฟันซ้ายครับวางแข้งซ้ายคืนเลยครับรุ่งวิทยา
เอาละครับสนุกแล้วครับ ลุงวิทยาพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายเหมือนกันโอ้ย
หมัดซ้ายของรุ่งวิทยาแล้วล็อกใน ล็อกในพยายามจะตั้งขา
ลุงวิทยายัดด้วยขวาครับ วงนอกครับ โบวี่พยายามจะอาศัย
ส่วนสูงสรีระยาวกว่าครับดึงจังหวะวางด้วยแข้งซ้าย
ลุงวิทยาต้องลงทุนหน่อยครับวันนี้เจอมวยสูงยาวแบบนี้ครับ
ฝ่ายต่างไม่หนีเลยครับโบวี่สลับเสียบด้วยซ้าย
สุริยาขวางหน้าฟันด้วยศอกซ้ายเลยครับ แล้วล็อกกดมา
พยายามจะเน้นลูกหนักครับลุงวิทยา
เดี๋ยวดูครับซ้ายใครจะคมกว่ากัน หมดยกที่หนึ่งครับ

ผ่านไปหนึ่งยกครับในคู่มวยคู่ที่สอง
ระหว่างโบวี่ปประจิตยิมกับรุ่งวิทยาสิงห์นวาวุธ
มุมแดงมีเหนือปัตตภีสิทธิ์ขุนครับ
เทรนเนอร์ชื่อดังครับมาเป็นพี่เลี้ยงครับ
กำลังติวให้กับทางด้านโบวี่
ส่วนมุมน้ำเงินครับมีอาจารย์สอดครับหัวหน้าคณะครับ
ขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงด้วยตัวเองเลยครับ
โอ้แล้วเมื่อกี้นี้ต้องบอกว่ามีข่าวดีเลยครับ
โดยมีแขกรับเชิญ
ประธานที่ปรึกษาบริษัทแม็กมวยไทยจำกัดครับ
ท่านนวัดต่อเจริญสุขนะครับ
เดินทางมาที่มนตรีสตูดิโอแห่งนี้
แล้วก็มาเปิดเผยถึงแผนการทำงานในปี
แต่ต้องบอกว่าติดหน้าติดตามครับ เอาละครับ

เตะซ้ายต่อยซ้ายครับรุ่งวิทยา เอาละครับ
ดูว่าจังหวะซ้ายใครดีกว่าแม่
ขยับจะออกอาวุธนี่เจอถีบขวาเลยครับ

ได้เปรียบง้างแล้วอุ้ยนี่ครับ

โบวี่นั้นมีลูกหลอกลูกจริงเลยครับโดยเฉพาะจังหวะก้าวมาเสียบครับ
วงในพยายามจะตั้งแขนสู้เลยครับโบวี่
ด้วยซ้ายลูกวิทยาเอาคืนฟันด้วยศอกซ้ายเลยครับโบวี่

วงในล็อกได้ลูกวิทยายัดซ้ายโบวี่ขวางหน้า
พยายามจะขวางไว้ครับโบวี่

ดูดูครับจังหวะเสียบซ้ายและฟันศอกซ้ายของโบวี่
โอ้ลูกอย่างนี้ลูกอันตรายของโบวี่เลยครับ

ขยับมาฟันด้วยซ้ายครับเกาะในตั้งแขน
ตีได้ไม่ได้ครับเสียบ
เสียบอีกทีลุงวิทยาพยายามจะโต้เหมือนกันครับ
ล็อกไว้ไม่ให้ขึ้นคอครับโบวี่เจอคา

พยายามจะตั้งกำแพงคาไม่ยอมให้โบวี่นั้นเสียบซ้ายได้ถนัดเลยครับ
อย่ามาพยายามจะตบด้วยหมัดฮุกระหว่างแข้งซ้ายโบวี่เกี่ยวแล้วคืน
นี่ครับเล่นของหนักของแรงแล้วเด้งตีซ้ายเอาคืน
โอ้เดี๋ยวดูครับปลายใครจะแผ่วใครจะยุบเท่านั้นเอง

จะเข็นครับเสียบด้วยเขาซ้าย

พยายามจะเน้นด้วยศอกซ้ายคืนเหมือนกันครับโบวี่
หมดยกที่สองครับ

这星期一泰拳的比赛。
เสียนหลิวครับจากจีนครับจะปะทะกับนักชกไทย
นี่คือในวันอังคารที่ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ
นั่นคือวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม

คู่มวยมันๆสามารถไปรับชมกันได้ครับ
เวทีแม็กมวยไทยมีการจัดการแข่งขันมวยไทยทุกวัน
คนไทยรับชมฟรีครับ เอาละครับ ยกที่สามครับ

พยายามจะเน้นบริเวณก้านคอแล้วนี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้วตัดล่าง พยายามอาศัยรูปร่างสรีระของตัวเองครับให้เป็นประโยชน์ครับ สาดด้วยซ้าย พยายามมา ยกหลอกครับไม่ออกครับ วางด้วยแข้งซ้ายขนาบเข้าไป โอ้พยายามจะเปิดเกมเข้าใส่เลยครับลุงวิทยาทิ้งด้วยหมัดซ้ายวางแข้งซ้าย
โอ้ยเอาละครับโดนต่อโดนดูว่าใครจะยืนระยะมั่นคงกว่ากัน
ลูกพญาล็อกเลยครับโบวี่สีครับ
ลูกวิทยาเอาคืนเอาครับทีต่อทียัดด้วยซ้าย
ลุงพญา แทงยัดและคาไว้ครับ
ซ้ายเจอซ้ายสวนแม่ลุงวิทยานั้นพยายามที่จะเสริมด้วยหมัดซ้ายครับ

หวะเตะซ้ายต่อยซ้ายของรุ่งวิทยาทำได้ดี เอาละครับเสียบด้วยเข่าขวาแล้วตั้ง
แพงคาเด้งด้วยเขาซ้ายครับลุงวิทยา ล็อกไว้นี่ครับ
แล้วคา

วิทยาให้อยู่เลยครับโบวี่ลุงวิทยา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
ยกที่สี่ของโบวี่ เอาละครับ ยกที่สี่ครับ
โบวีนี่ครับเน้นที่หมัดหนึ่งสองทิ้งด้วยซ้ายโอ้โอ้
มาเป็นชุดเหมือนกันครับโบวี่แล้วดูครับจังหวะฉกฉวยโอกาสของแก
แม่ต่อยหมัดหนึ่งสองแล้ววางแข้งแล้วมีศอกส
ลับครับ ต้องใช้สรีระของตัวเองให้เป็นประโยชน์ครับ
ขยับมาวางซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ โบบี้เอาคืน วิทยา
พยายามที่จะเน้นที่แข้งซ้ายครับแล้วถีบขวาล็อก
ล่างโบวี่กดลงมาแล้วเสียบด้วยเข่าขวา โบวี่
ตีคืนแล้วคาครับลุงพยาก็โต้ครับ
วันนี้ครับสุดยอดครับคู่ที่สองดุเดือดจริงๆ ต่าง
ฝ่ายต่างพยายามที่จะเร่งเกมเลยครับโบวี่พยายามจะเสียบ
ขวา แต่นี่ครับวงในจังหวะแทงชัดเจนครับ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้ของรุ่งวิทยา เจอซ้ายอีกแล้วครับ
ซ้ายกันหนักจริงๆครับ โบวี่พยายามจะกดแขน
ยายามที่จะเน้นด้วยเข่าซ้ายครับโบวี่ แต่ลุงวิทยานั้น แข็งแรงแข็งแกร่ง และที่สำ
คัญนั้นเป็นฝ่ายขยันนะครับรุ่งวิทยา มาครับโดนแล้วครับ
เริ่มช้าเหมือนกันครับโบวี่ตั้งไว้ตีซ้าย อยากเจอยัด
ด้วยซ้ายและคา นี่ครับแทงแล้วคาไว้ครับโบวี่ โอ้จะ
เสียบซ้ายของโบวี่ทำได้ดีครับลุงวิทยาพยายามจะเบียด
เข้าหาวางแข้งซ้ายอีกแล้วครับแล้วต่อยซ้ายโอ้แล้วหมัดซ้ายของ
วิทยานี่สร้างปัญหากับโบวี่เห็นได้ชัดเลยครับ
ยายามจะแทงเสียบแทงขวาคืน โอ้ยนี่ครับแม่แกเป็นมวยที่มีหลายก๊อกจริงครับ

หักทิ้งไปเลยครับ รุ่งวิทยาเล่นเกมเบียดเข้าไปเสียบด้วยซ้ายล็อกในแล้วเสียบ
ซ้ายเสียบซ้าย ครับ ในช่วงปลายยกที่สี่ครับ โบวี่ขยับเป็นลุงวิทยาครับ
เบียดเข้าใส่ หมดยกที่สี่ครับ
ท่านผู้ชมกลับมาติดตามความมันกันต่อครับ
ผ่านไปสี่ยกต้องบอกว่าคู่นี้แลกกันสนุกครับ
ในคู่ที่ สอง ของรายการครับ ห้าสิบ กิโลกรัม โบวี่
ปประจิตยิมครับ บริเวณสีข้างทางด้าน ขวามือนะครับ
แดงก่ำไปหมดแล้วครับด้วยพิษแข้งซ้ายของรุ่งวิทยา ต้นๆนั้น
ทำได้ดีครับโบวี่โดยเฉพาะจังหวะเสียบซ้ายแล้วก็
ฟันศอกซ้ายครับ วันนี้ต้องบอกว่าผลงาน อยู่ในขั้นที่น่าพอ
ใจทั้งคู่เลยครับ ทำผลงานดูครับรุ่งวิทยา เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจในเกินร้อยครับ
ล่าสุดที่เสมอกับนักชกญี่ปุ่นอย่างโยเนดะเพชรจินดานี่ก็
ต้นนี่เป็นรองครับแต่ไปปลายแซงเกือบผ่านครับ
แต่สุดท้ายเสมอกันไปพร้อมคว้าเงินรางวัลคนละ หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับ
เอาละครับ ยกสุดท้ายครับ ต้องมีไม้ตายนะครับ ลูกที่เด็ดที่ขาดของโบวี่ ปักด้วยศอกซ้ายครับ โอ้ย โอ้ยเหมือนรอจังหวะ
อยู่แล้วครับโบวี่แม่จังหวะนี้ครับแม่แกเกี่ยวแล้วแก คืนด้วยศอกซ้ายทันทีมา
เป็นชุดเลยครับทีนี้ โอ้ยฟันซ้ำเข้าไปอีกแล้วครับขวางหน้ากดออกมา
เอาละครับชักยุ่งแล้วครับ ชักยุ่งเลยครับ โอ้ยอ่าต้องเร่งครับ นี่แหละครับที่ผมบอก
ว่าอาวุธเด็ดของโบวี่ครับ ไม่รู้ว่าจะนำมาใช้เมื่อสาย

โอ้โหจิตหัวใจนับถือเลยครับ
แต่มวยไทยนี่ไม่มีคำว่าสายครับตาม
ที่เสียงระคังของยกสุดท้ายยังไม่ดังขึ้นครับ
วางด้วยซ้ายเอาเลยครับมาแผ่วไม่ได้ครับ

พอโบวี่แผ่วตัดล่างไม่ลง

เสียบด้วยซ้ายแม่เร่งได้ชุดเดียวจริงครับโบวี่

มาครับเกาะในขวาง

พอถอยนี่อาจจะเข้าทางโบวี่นะครับ

ออกมาเร่งเกมในต้นยกนี่ต้องบอกว่าเป็น ช่วงที่อันตรายสุดๆของโบวี่เลยครับ
โอ้ยแม่ไม่เดินครับ
เป็นมวยที่ออกอาวุธคมครับแต่นี่ครับ
เจอลุงวิทยาแกบดครับจนแผ่วโอ้โห

ยาเบียดมาวางแข้งซ้าย
โอ้โหเตะซ้ายอีกทีครับขนาบเข้าไป

แล้วก็ครบห้ายกไปที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
กับคู่ที่สองของรายการครับสมศักดิ์ศรีจริงครับ

สำหรับคู่ที่สองครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบ กิโลกรัมดูจากภาพช้าครับ
เปิดฉากมาทักทายก่อนเลยครับโบวี่รอจังหวะเตะซ้าย
เกี่ยวแล้วเตะครับแล้วทิ้งด้วยศอกดอกนี้ครับ
นึกว่าจะจมกองฟูกซะแล้วครับ
โอ้ถ้าเป็นคนอื่นนี่ต้องบอกว่าปิดฉากเลยครับดูครับโอ้เต็มเต็มกระโดงคางเลยครับ

โอ้โหพยายามจะเข็นมาแล้วเตะอีกที
นี่ครับเตะซ้ายเตะโต้คืน
แต่ต้องบอกว่าพอประทับไปประทับมานี่แผ่วครับ
เอาละครับคู่ที่สองของรายการใครจะได้รับการชูมือบนเวทีรออยู่ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าคู่นี้เดือดสุดๆเลยนะครับ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
Fighter for blue and red corner. มุมแดงและมุมน้ำ
เงินครับรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท